คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์ประทึกนี้นะฮะ
มีกลุ่มคนกำลังยืนคุยอยู่ในซอยนี่แหละฮะ
ปรากฏว่าสักพักหนึ่งมีมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านมา
และกระหน่ำยิงใส่พวกเขาจนต้องหนีตายกันนะฮะ
ให้คุณผู้ชมดูคลิปก่อนนะครับ
โอ้โหเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณห้าทุ่มของวันจันทร์ที่สี่เมษายนที่ผ่านมานะครับ
ภายในหมู่บ้านแดนทองย่านสุขาพิบาลห้ากรุงเทพนะครับ
วงจรปิดจะเห็นว่ากลุ่มผู้เสียหายเขากำลังยืนพูดคุยกันอยู่
จู่มีรถจักรยานยนต์ขี่ผ่านมา

ตอนแรกกลุ่มผู้เสียหายก็จะวิ่งออกไปหน้าปากซอยได้ยินเสียงปืน
แต่ตอนหลังเห็นแล้วล่ะว่าคนที่ยิงปืนเข้ามาโอ้โหจ่อยิงเข้ามาในซอยเลย

จากนั้นเมื่อรถจักรยานยนต์ของผู้ก่อเหตุขี่วนกลับมา
กลุ่มผู้เสียหายก็เลยยิงปืนตอบโต้ไปด้วย

ทั้งหมดทั้งมวลจะรีบแยกย้ายกันหนีไป
งานนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บฮะ
แต่กลายเป็นคลิประทึกนี้นะครับ
ซึ่งหลังเกิดเหตุตำรวจสนคณะยาวก็ได้เข้ามาตรวจสอบ

แต่เจ้าของรถเนี่ยไม่เอาเรื่องนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุครับ
ไม่เจอกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วนะ
คนที่จับกลุ่มยืนคุยกันอยู่ไม่เจอครับ

เปิดเผยว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ถูกยิงนั้นก็เป็นเพื่อนของเขา
ซึ่งเพื่อนก็เล่าให้ฟังเล่าให้เขาฟังนะฮะ
ว่าขณะตอนนั้นนั่งเล่นกันอยู่
นายอามคนก่อเหตุอายุประมาณยี่สิบปี
ได้ขี่รถจักรยานยนต์มากับเพื่อน
แล้วก็มาถามถามว่าเล่นป่ะล่ะ
ป่ะล่ะ ทีนี้กลุ่มเพื่อนที่ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้ตอบอะไร
จากนั้นนายอามก็ขี่รถออกไปสักพักหนึ่งครับ
นายอามก็ขี่รถกลับมาอีกครั้ง
แต่ครั้งนี้ใช้ปืนกระหน่ำยิงใส่กลุ่มเพื่อนของพวกเขาที่ยืนจับกลุ่มอยู่ตรงนี้
ตามที่เห็นจากกล้องวงจรปิดเลยนะครับ
ซึ่งกลุ่มนี้เขาก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมนายอามเนี่ย
เมื่อกี้มาถามว่าเล่นป่ะล่ะเล่นป่ะล่ะ

อยู่ก็หวนกลับมายิงพวกเขาทั้งที่ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนนะครับ
แต่สาเหตุน่าจะมาจากการที่นายอามเสพสารเสพติด
เพราะที่ผ่านมาเวลานายอามไม่พอใจใครก็จะเข้าไปทำร้ายร่างกายเลยนะฮะ
ก็จะเป็นคนกลางเป็นโจเป็นขาใหญ่แถวนี้เลยนะฮะ
ก็ตอนแรกมันมีวัยรุ่นเข้ามาพี่มันเข้ามาเบิ้ลเครื่อง
แล้วก็มาคันเดียวสองคนครับ
แล้วก็มามองหน้าผมแล้วเขาก็ขับออกมาตรงปากซอย
แล้วเนี่ยเขาก็ถามว่าเล่นเปล่าเล่นก็ออกมาพี่

ถามพวกวัยรุ่นครับถามวัยรุ่นปากซอย
วัยรุ่นปากซอยที่นั่งอยู่ตรงจุดเกิดเหตุเหรอ
ใช่ที่โดนยิงครับที่โดนแล้วยิง
แล้วกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นที่เขานั่งอยู่เนี่ยเขาบอกว่าไงครับ
เขาก็ไม่ได้พูดอะไรพี่แล้วพวกนั้นมันปลาของหรืออะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจครับ
จากนั้นทีนี้ก็อีกสักพักก็เกิดเสียงยิงครับ
มีการมองหน้าด่าทออะไรกันเขาได้บอกไหม
นะครับ แค่พวกนั้นมันมาตะโกนว่าเล่นเปล่าแค่นั้นผมรู้แค่นี้ครับ
แล้วเราคิดว่าเขามาเล่นเหมือนกับที่เขาบอกหรือว่าเขากลับมาเอาตายเลยครับ
ผมว่าน่าจะมายิงเฉยพี่น่าจะแบบสุ่มยิงครับผมว่าเขาน่าจะเมาครับ

ยาบ้า อืมคือคุ้มคลั่งหรือว่าไงครับ
น่าใช่ครับน่าเป็นฤทธิ์ของยาเลิกได้เลิกครับมันลำบากคนอื่นครับเดือดร้อนครับ
ขณะที่มีคนในชุมชนอีกคนนึงนะฮะก็เปิดเผยกับทีมข่าวของเราเหมือนกัน
บอกว่าผมเองก็เคยเกือบจะโดนนายอามทำร้ายร่างกายนะฮะ

เพราะนายอาร์มไม่พอใจผมที่ผมไปขี่รถ
ตัดหน้าเขาซึ่งผมเองนะไม่ได้ตั้งใจขี่รถตัดหน้าเลย

แต่นายอามไม่ยอมเป็นคนหัวร้อน
แล้วก็ยังจะเข้ามาต่อยผมแต่โชคดีตอนนั้น
มีคนช่วยผมไว้ได้ทันนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่ชุมชนวัดอาวุธ
ซึ่งอยู่ห่างจากพื้นที่ที่เกิดเหตุที่ถูกกระหน่ำยิง

หลังจากได้ข้อมูลว่านายอามอยู่ในชุมชนแห่งนี้นะครับ
เมื่อไปถึงที่บ้านที่คาดว่าเป็นของนายอาม

ชาวบ้านก็บอกว่าบ้านนี้เป็นบ้านเพื่อน
ที่นายอามชอบเข้ามาหาเพื่อนตรงนี้
ส่วนบ้านของนายอามนู้นอยู่ย่านมีนบุรีนู่นนะฮะ
ซึ่งชาวบ้านก็อยากให้ตำรวจตามจับตัวนายอามให้ได้นะ
จะได้ไม่ต้องมาสร้างความเดือดร้อนให้ใครอีกแถวนี้นะครับ
หาเพื่อนมากร่างอะไรแบบนี้ชาวบ้านเขาก็กลัวเหมือนกัน

สำหรับความคืบหน้าทางคดีนั้นนะฮะขณะนี้ชุดสืบสวนสนคณะยาว
อยู่ระหว่างติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
เรื่องต้นมากันประมาณสามคนแต่ทีนี้ก็ต้องดูฝั่งนี้ด้วยนะ
ฝั่งนี้ก็มีอาวุธปงอาวุธปืนลูกศรสีแดงที่ชี้

แล้วเมื่อกี้วิ่งไปเพื่อจะยิงสวนในอาร์มเขาเหมือนกัน
ก็ต้องถูกดำเนินคดีกันทั้งหมดนะครับ